หนุ่มกลัดมันย่องเข้าไปลากสาวเจ้าของบ้านข่มขืน

โชคดีมีเพื่อนบ้านมาได้ยินเสียงร้อง
แล้วก็ตามคนมาช่วยเหลือได้ทันนะครับ

เป็นสภาพของนายอบรุณศักดิ์เอียดวิจิต

ที่ถูกชาวบ้านในระแวกที่เกิดเหตุช่วยกันจับตัว
ในสภาพที่เขาทั้งเปลือยกายร่อนจ้อนและมึนเมาด้วยนะฮะ
ก่อนที่ชาวบ้านจะนำตัวส่งตำรวจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
นายธีรชัยเกรดสัตบันกับน้องชายได้ยินเสียงของผู้หญิง
ร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากบริเวณลานหลังบ้านของผู้เสียหาย
จึงรีบวิ่งไปดูพบคนร้ายนะครับที่ทราบภายหลัง
ก็คือนายอรุณศักดิ์อยู่ในสภาพเปลือยกายล่อนจ้อน
และกำลังขึ้นคร่อมร่างของผู้หญิง
ที่กำลังร้องร้องไห้นะฮะ
เสียงดังลั่นขอความช่วยเหลือ
โดยนายธีรชัยกับน้องชายพุ่งตรงเข้าไปถีบร่างของคนร้ายเลยนะ
พังงะหงายแล้วก็ต่อสู้กับคนร้ายที่อยู่ในอารมณ์คลั่ง
แล้วก็ได้ตะโกนให้เพื่อนบ้านรู้ว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้
ก่อนที่ชาวบ้านจะพากันกรูออกมา
ช่วยกันปิดล้อมและรวบตัวของคนร้ายเอาไว้ได้ในที่สุด

สะบักสบอมแล้วก็ทั้งยังมึนเมาอยู่เลยนะฮะ
ก็ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแล้วก็
ผมก็วิ่งไปไปดูแล้วก็เห็นก็กำลังเขาจะปล้ำพอดี
แล้วก็ผมก็เข้าไปช่วย

ก็กำลังจะคือเขาก็จะถอด
แล้วก็คนร้ายก็เปลือยทั้งตัว

ก็ช่วยทำที่ช่วยได้ครับ
น้าผู้หญิงผู้เสียหายเองเขาอยู่กับใครคะปกติ
ก็อยู่คนเดียวอยู่กับลูกสองคน

น่าจะเดินหรือน่าจะเดินเล่นอยู่แค่นี้ อืม

ผู้หญิงอะ ผู้ ก็ก็ก็อยู่แต่เนี้ย